หรือฟังก์ชันเสริมของรถยนต์เพียงเท่านั้นนะครับ

ถือเป็นหลักสำคัญในการขับขี่

รวมถึงการจับพวงมาลัยยังไงให้ถูกต้อง
ต้องจับที่ตำแหน่งใด ผมมีคำตอบให้คุณครับ

กับผมช่างอาคมรวมสุวรรณครับ

นอกจากการตรวจสอบรถเป็นประจำแล้ว
ท่านั่งกับวิธีการปรับพวงมาลัย ก็มีความสำคัญ
ทำให้เราสามารถ control รถหรือเลี้ยว เบรก เร่ง และจอดได้อย่างปลอดภัยครับ
และสำหรับรถยนต์ที่เรานำมาเป็นตัวอย่างในการสาธิตวิธีการปรับเบาะ

ซึ่งเป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่มีความคล่องตัว
และมีสมรรถนะที่ดีเหมาะสำหรับการขับใช้งานในเมือง

เนื่องจากขนาดตัวที่กระทัดรัดของรถยนต์รุ่นนี้นั่นเองครับ
การปรับท่านั่งที่ถูกต้องนะครับ เราเริ่มจากเลื่อนเบาะให้มีความพอดีกับเข่า
คือไม่ให้เข่าเหยียดตรงหรือว่างอมากจนเกินไป
เพื่อการเหยียบแป้นคันเร่งและแป้นเบรกได้อย่างถนัด
อันดับที่สองก็คือความสูงของเบาะครับ
ถ้าเป็นคนตัวเตี้ยก็ต้องยกเบาะขึ้นมาหน่อยนึง
โดยทิ้งระยะให้เหนือจากหลังคาเนี่ยประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ
แล้วก็ดึงก้นของคุณให้ชิดกับผนังของเบาะ
แผ่นหลังแนบตรงกับตัวเบาะ
ตำแหน่งของพนักพิงเวลาเราเลี้ยว
ใช้พวงมาลัยเลี้ยวนั้น ไม่ให้ไหล่เนี่ยหลุดออกไปจากเบาะ
ถ้าไหล่หลุดออกมาจากเบาะเนี่ยหมายความว่าคุณนั่งห่างจากพวงมาลัยมากจนเกินไป
เพราะฉะนั้นวิธีการปรับนั่นก็คือ
ใช้อุ้งมือทั้งสองข้างเนี่ยนะครับวางทาบไปบนพวงมาลัยในลักษณะนี้ครับ

นะครับ อันนี้ตึงไปนิดนึง
เพราะฉะนั้นเราดึงพวงมาลัยกลับมาหาเราหน่อย
พอดีแล้วเนี่ยจะทำให้เวลาคุณเลี้ยวไหล่จะไม่หลุดออกมาจากเบาะ

หลังจากที่เราปรับท่านั่งให้ถูกต้องกับสรีระของตัวคุณเองแล้ว
ก็มาถึงวิธีการจับพวงมาลัยที่ถูกต้องครับ
วิธีการจับพวงมาลัยที่ถูกต้องเราแบ่งพวงมาลัยในลักษณะวงกลมเนี่ยออกเป็น แนวตั้ง
โดยที่ลากเส้นตรงลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็แนวนอนลากเส้นตรงผ่านมาตรงแกนกลางของพวงมาลัย
เราจะได้ตำแหน่ง เก้านาฬิกากับ สามนาฬิกา ใช้มือขวานะครับ จับไปที่ตำแหน่ง สามนาฬิกา โดยใช้นิ้วโป้งเนี่ยล็อกลงไปตรงกริปครับ
มือซ้ายอยู่ที่ตำแหน่ง เก้านาฬิกา เช่นเดียวกับมือขวาก็คือใช้นิ้วโป้งทาบลงไปตรงนี้ที่เป็นร่องกิฟ
เพื่อการ control พวงมาลัยจะได้ถนัดมากยิ่งขึ้น
หรือว่าบางคนเนี่ยไม่ถนัดอาจจะขับแบบสไตล์นักขับรุ่นเก่าก็คือขยับขึ้นไปอีกนิดนึง ก็คือในตำแหน่ง สิบ นาฬิกา
เราสามารถเลื่อนมือขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับแต่อย่าให้เกินจากแนวขอบนี้ ก็คือจับในลักษณะนี้ได้ครับ
อันนี้เป็นการจับในสไตล์โบราณ หรือเป็นการจับในลักษณะของนักแข่งรุ่นเก่า ซึ่งนิยม control พวงมาลัยในลักษณะนี้สำหรับการแข่งรถ
แต่ทุกวันนี้เนี่ยการจับพวงมาลัยในตำแหน่ง สามนาฬิกากับ เก้านาฬิกาตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องและสามารถควบคุมทิศทางของรถได้ดีที่สุดครับ
ถ้าเราจับพวงมาลัยผิดวิธี โดยจับไปอยู่ข้างบนเนี่ยฮะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาการจับ โดยมุมบนแขนตึง เราจะไม่สามารถ หมุนพวงมาลัยอย่างรวดเร็วเพื่อหักหลบรถที่เข้ามาตัดหน้า สุนัขที่วิ่งผ่านถนนหรืออะไรก็ตามทีที่เข้ามาตัดหน้าเรา
ถ้าเราจับพลาดเนี่ย ผิดพลาดเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะ ควบคุมพวงมาลัยได้อย่างรวดเร็วและว่องไวเพื่อหลีกเลี่ยงต่ออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นข้างหน้า
ตอนนี้เรามาดูว่า เราจะใช้พวงมาลัยยังไงเวลาเราเลี้ยว การจับพวงมาลัยก็ ยังคงอยู่ในลักษณะเดิมก็คือซ้าย เก้านาฬิกา
ขวา สาม นาฬิกาใช้นิ้วโป้งล็อกตามคลิปเหมือนเดิมแล้วออกตัวรถ
ถ้าเราจะเลี้ยวใช้วิธีการหมุนแบบดึงและดันคือมือขวา
ดึงมือซ้ายดันอย่างนี้นะครับ
คือมือจะล็อกคาอยู่กับพวงมาลัยตลอด
แล้วก็เลี้ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลับมาตั้งตรงในทิศทางที่ถูกต้อง
โดยที่เรายังล็อกอยู่ในตำแหน่งเดิมก็คือ เก้า และ สาม นาฬิกา
หมุนกลับมาที่เดิมโดยที่มือยังคงอยู่กับพวงมาลัยไม่ปล่อยมือนะครับ
ทางด้านขวาก็เหมือนกันครับ คือใช้ซ้ายดัน ขวาดึง ซ้ายดัน ขวาดึง
เสร็จปุ๊บก็หมุนพวงมาลัยกลับมาให้ตั้งตรงอยู่ที่เดิม
รวมถึงการกลับลำรถด้วยเดี๋ยวจะไปกลับลำข้างหน้านะครับ
อย่าลืมว่ามือยังคงอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็เริ่มต้นของการ เลี้ยวเพื่อกลับลำก็คือมือซ้ายดันขึ้นมือขวาดึงลงเนี่ยครับลักษณะนี้นะครับ
บางคนก็อาจจะปล่อยพวงมาลัยฟรีเวลาที่รถกลับมาตั้งตรงแล้ว แต่การปล่อยพวงมาลัยฟรี นั่นหมายถึงว่าเราไม่ได้จับพวงมาลัย
ซึ่งการไม่ได้จับพวงมาลัย ก็หมายความว่าเราไม่ได้ควบคุมรถ เราปล่อยให้รถควบคุม ซึ่งมันเป็นวิธีการขับที่ผิด
ส่วน วิธีการเลี้ยวแบบคล่อมแขนเนี่ยบางคนอาจจะไม่ถนัดแต่เป็นวิธีการที่ใช้ในลักษณะที่เราก็ไม่ปล่อยมือจากพวงมาลัยเหมือนกัน
และทั้งหมดนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ในการขับขี่เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง
ครั้งหน้าขับรถจะมีอะไรมานำเสนอนั้น ขอให้ติดตามทุกช่องทางของทางไทยรัฐออนไลน์